ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องชีวิตรวมถึงเรื่องความรักคุณผู้ชม
เรื่องหนุ่มคนรู้ใจของแม่แอฟคือเราก็อยากจะรู้เนาะ
ก็ไปถามนักข่าวเคยไปถามแล้ว
แต่ว่าพี่อ้ำก็รูดซิปปากเป็นอย่างดีทำหน้าที่เพื่อน
ล่าสุดค่ะพี่ออนผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐ

พยายามหลอกล่อทางแม่แอฟแล้วไปสำแล้วสำอีก
ก็ได้คำตอบมาประมาณหนึ่งนะคะเนี่ย
ออนผู้สื่อข่าวของเรามีโอกาสได้เจอกับแม่แอฟ
ก็เลยขอแซวเรื่องที่พี่อ้ำเนี่ยจะเปิดวาร์ปหนุ่มสนิทคนใหม่ของแม่
งานนี้แม่แอฟจะสวนกลับแบบทันควัน

ไม่ใช่ฝากความในใจอะไรไปถึงพี่ชายสุดที่รักหรือเปล่า

พี่อ้ำเขาแซวพี่แอฟว่าแบบเขากลุ่มความลับเราอยากจะฝากอะไรบอกเขา
ก็เลยจะต้องทำดีกับพี่อ้ำไว้นะคะ เพราะเขากลัวความลับ
พี่อ้ำเขากุมความลับแอฟเยอะมาเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะเขา
เขารู้เรื่องของแอฟมาตลอดในทุกช่วงในทุกช่วงทุกเหตุการณ์ในชีวิตค่ะ
เพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนกันมานานมาก

แค่แบบคุยกันอัปเดตข่าวสารกันเฉย
แต่ว่าพี่อ้ำเขารักแล้วเขาดูแลแอฟจริงๆค่ะ ไม่ไม่กล้าเลยค่ะ มีอะไรอยากจะแชร์
ไม่ไม่กล้าแฉพี่อ้ำคนบ้าพลังเลยค่ะนี่แค่แบบว่าเจอกันกอดกันเนี่ยแบบโอ้
พูดอะไรถึงพี่อ้ำก็ต้องระวังนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวพี่อ้ำผู้กุมความลับ

เอาจริงคู่นี้เขาสนิทกันมานานแล้วเขาเคยเป็นคู่พระคู่นาง

ถ้าเธอตบฉันจะจูบ